ใครติดตามตลอดข่าวของเราจะรู้ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา
เรานำเสนอเรื่องของชาวบ้านที่เขาพบเห็นดวงไฟประหลาด

แต่ว่าล่าสุดค่ะมีชาวบ้านอีกหลายรายที่เจอดี
พบดวงไฟประหลาดแบบนี้ลอยไปก็ลอยมาค่ะ โอ้ยขนลุก อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งสติแป๊บ เฮ้ย จะร้องไห้ อุ้ย อ๋อเป็นอะไรเป็นอะไร อ๋อ อยากได้อะไรอยากได้อะไร สติ ช่วย ไม่ได้
ได้อะไรบอกมา เนี่ยเขาบอกว่ามีคนเจอดีไปหลายต่อหลายคนเลยนะคะ
แล้วนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่คุณลุงพิทยาขุนนิทักษ์
ชาวบ้านเขาน้อยตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์
พร้อมกับผู้ใหญ่บ้านรวมไปถึงชาวบ้าน
เขามาทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางและจอมปลวกขนาดใหญ่
ใต้ห้องน้ำกลางไร่อ้อยเลย
หลังจากที่มีชาวบ้านพบเห็นดวงไฟประหลาดสองดวง
ลอยวับหายไปทางไร่ อ้อย ซึ่ง มีศาลเจ้าที่ตั้งอยู่ตรงนั้น นี่ใช่ไหมเขาถ่ายแบบนี้ ใช่ไหม
ซึ่งระหว่างที่ทำพิธีนะคุณผู้ชมอยู่ก็มีลมพัดแรง
ลมพัดแรงมาต้นไม้ข้างห้องน้ำไหวเอ็นไปเอ็นมา
แถมชาวบ้านเขารู้สึกได้ว่ามีอะไรบางอย่างเหมือนยืนมองเขาอยู่
ก่อนที่คุณลุงพิทยาเจ้าของที่จะพูดขึ้นมาว่า ว่า

ขนลุกไปหมดเนี่ยลักษณะชาวบ้านเขาบอกเหมือนมีคนยืนมองแบบนี้เลยค่ะ
ขนลุกไปหมดเลยคุณลุงพูดแบบนี้ยังไม่พอ
แถมคุณลุงยังร้องไห้ออกมาแบบที่เห็นนะคะ
ร้องไห้ออกมาแบบไม่ทราบสาเหตุแล้วก็บ่นพึ่มพำเจ้าที่เจ้าทางเอ

หลายคนก็เชื่อว่าน่าจะเกิดจากที่เจ้าที่เจ้าทางหรือว่าจอมปลวก
ต้องการจะบอกอะไรบางอย่างหรือเปล่าหรือต้องการอะไรบางอย่างไหม
เอาล่ะสิคุณผู้ชม ลุงพิทยาเล่าต่อบอกว่า ยังไง
แกกับภรรยาซื้อที่ดินผืนนี้มาเมื่อสี่ปีก่อนแล้วก็มาปลูกอ้อยขาย
ซึ่งแต่เดิมที่ตรงนี้มีสระน้ำขนาดเล็กอยู่
แล้วก็มีสารเจ้าที่เจ้าทางของเจ้าที่ดินคนเก่าเนี่ยอยู่ใกล้ๆด้วย

ต่อมาต้องการขุดสระน้ำเล็กให้มันใหญ่ขึ้น
ก็เลยทำการย้ายสารเจ้าที่เจ้าทางมาตั้งไว้ข้างห้องน้ำ
ก่อนที่จะมีจอมปลวกขนาดใหญ่ผุดขึ้นมาใต้ห้องน้ำด้วย
แล้วนอกจากนี้ลุงพิทยายังเล่าต่อบอกว่า
ก่อนหน้านี้ลุงก็เคยเห็นดวงไฟประหลาดอยู่เป็นประจำนะ
แต่คิดว่าคนมาส่องกบหรือเปล่า ลุงก็เลยไม่ได้คิดอะไร เออ ครับ
จนกระทั่งมีชาวบ้านถ่ายคลิปดวงไฟประหลาด
แล้วก็หายวับมาทางไร่อ้อยของคุณลุง แกนี่แหละ มันใช่ไหมนี่
ลุงแกก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับจอมปลวกที่อยู่ใต้ห้องน้ำนี่หรือเปล่า
ก็เลยมาทำพิธีขอขมากันไป
แต่เรื่องราวแปลกๆก็ยังมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคุณผู้ชมนะ
นายประทวนสายอยู่ลูกชายผู้ใหญ่บ้านเขาน้อย
เขาบอกว่าเขาเห็น เห็นดวงไฟประหลาด แสงสีเขียวๆลอยหายวับไปในไร่อ้อย คืนเดียวสองครั้งเช่นกัน เฮ้ย

ใช่ค่ะนายประทวนเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า วันเกิดเหตุมีพึ่ง หรือแมลงตัวเล็กนี่แหละ บินเข้าหูเขา
เขาก็เลยให้แฟนเนี่ยขับรถพาไปโรงพยาบาล

แล้วขากลับระหว่างทางขับผ่านจุดที่ชาวบ้านเขาเห็นดวงไฟประหลาดเนี่ยคุณผู้ชม
ปรากฏว่าเขาก็เลยมองผ่านกระจกหลังไป
แล้วก็ไปเห็นเฮ้ยเฮ้ยเห็นดวงไฟประหลาดลอยตามหลังมาไกลไกลเลยค่อยลอยมาลอยมา

ตกใจมากได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า ไม่ใช่ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่
พูดประมาณนี้ปลอบใจตัวเองแบบนี้
พอขับรถมาถึงบ้านนายประทวนก็เลยมานั่งเล่นที่เปรย์หน้าบ้าน

จู่เอ้าสายตาเหลือไปเห็นดวงไฟประหลาดสีเขียวอีกแล้ว
นี่ค่ะ หลังจากที่เห็นลอยวาบหายไปกลางไร่อ้อยเหมือนเดิม
โอ้โหตกอกตกใจยกมือท่วมหัวเลย
ไหว้ขอขมาเลยเพราะว่ากลัวว่าตัวเอง
ไปพูดจาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเอาไว้หรือเปล่า

ที่อย่างในคลิปเนี่ยมันจะมันจะเป็นดวงไฟ

มันเป็นคล้ายๆเหมือนลอยโยกไปโยกมาเนี่ย

พอหลังจากดวงไฟเสร็จพี่ชายผมก็บอกว่า
เฮ้ย มันเหมือนหมามันหอนตามดวงไฟนั้นไปเลยนะ

เขาบอกเกิดมาเขาเพิ่งเคยเห็นแสงประหลาดแบบนี้
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้เชื่อ
ไม่ได้เชื่อว่ามันจะมีอะไรแบบนี้จริง
แต่ตัวเขาก็ไม่เคยลบหลู่
แต่ครั้งนี้เห็นด้วยตาของตัวเองเลย
แล้วเมื่อคืนก่อนช่วงเวลาประมาณสามทุ่ม
ก็มีชาวบ้านขับรถกระบะค่ะขับรถออกไป
ป๊าบออกไปซื้อก้อยดิบลาบเลือดอะนะ
พวกเนื้อดิบเนื้อสดเนี่ยเขาจะเอามากินกันจะมาทำกินกัน
ซึ่งช่วงที่กำลังขับรถกลับบ้าน
มีดวงไฟ มีดวงไฟแว๊บ
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นผีโป่ง
ลอยตามรถมาเหมือนกัน

ก็เลยเข้าใจว่าอ๋อหรืออาจจะเป็นเพราะว่า
ในรถเนี่ยมีเนื้อวัวสด

เพราะว่าผีโป่งพวกนี้มันจะชอบกินของดิบของขาว

ตามมาตามมาตามมาแบบนี้

ดวงไฟก็ลอยไล่ตามมาอยู่พักนึง
สักพักก็หายวับ

คือชาวบ้านที่รู้เรื่องนี้เขาก็หวาดกลัวกันนะคะตอนนี้

ดวงไฟต่างที่เขาเห็นเนี่ย

แต่เรื่องนี้มันยังไม่จบง่ายแน่นอน
เพราะว่าชาวบ้านหลายคนเขาเจอเหตุการณ์ต่าง
งั้นก็ต้องโปรดติดตามตอนต่อไป

ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ